ร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลเป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันพรุ่งนี้นะคะ
ซึ่งก็ถือเป็นฉบับพิเศษที่ทางไทยรัฐนั้นได้จัดทำขึ้นในโอกาสสำคัญ
ครบร้อยวันแห่งการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
เพื่อให้ทุกคนมีไว้เป็นที่ระลึกเป็นหนังสือพิมพ์แนวใหม่นะคะ
ในรูปแบบใหม่ที่จะมีการผสมผสานสื่อประสม
และจะได้ร่วมกันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อประสบกนิกรเรื่อยมาค่ะ
ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วค่ะ
ทันทีที่เจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และการตลาดไทยรัฐทีวี กดปุ่ม สตาร์ท
การพิมพ์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ หนึ่งร้อย วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลก็เริ่มขึ้น

หนังสือพิมพ์ประวัติศาสตร์ฉบับแรกก็ออกมาสู่สายตา

ฉบับนี้ค่ะเราจัดพิมพ์จำนวนสามล้านฉบับ
ซึ่งซึ่งเป็นจำนวนที่มากที่สุดตั้งแต่ที่ที่เราเคยพิมพ์มานะคะ
แล้วก็ทุกหน้าทั้ง สามสิบสอง หน้าจัดจัดพิมพ์เป็นสี่สี

เพื่อช่วยเพิ่มอรรถรสในการอ่านหรือว่าดูคอนเทนต์
การเดินเครื่องผลิตหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในวันนี้
ถือเป็นการผลิตหนังสือพิมพ์ในจำนวนมากที่สุดในประเทศ
โดยตีพิมพ์ถึง สาม ล้านฉบับ อาคาร จี โอ แมน ของไทยรัฐกรุ๊ปเป็นอาคารโรงพิมพ์โดยเฉพาะ
ภายในติดตั้งเครื่องพิมพ์ขนาดใหญ่ หก ตัว กำลังผลิตสูงสุด สามแสนหกหมื่น เล่มต่อชั่วโมง
จึงต้องใช้เวลาพิมพ์มากกว่า สิบ ชั่วโมง ซึ่งเป็นการพิมพ์สูงสุดเท่าที่เคยผลิตมาค่ะ
ใช้กระดาษรวมกว่า เก้าร้อย ตัน บนสายพานวน แปด ชั้น ซึ่งถือว่าสูงและใหญ่ที่สุดในโลกสำหรับโรงพิมพ์
หลังพิมพ์เสร็จหนังสือพิมพ์จะถูกส่งขึ้นรถบรรทุกกระจายไปยังตัวแทนทั่วประเทศ
เพื่อให้คุณผู้ชมได้สัมผัสสื่อประสมเสมือนมีชีวิตในวันพรุ่งนี้เช้า
ไทยรัฐกรุ๊ปหวังให้คนไทยได้อ่านหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ด้วยความทราบซึ้ง
รวมถึงเป็นของที่ระลึกที่มีคุณค่าด้วยราคาเดิมฉบับละ สิบ บาท
ความพิเศษของหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์ฉบับนี้นะคะ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับปกติวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ที่ทางไทยรัฐกรุ๊ปครีเอทออกมา เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
คุณผู้ชมจะได้เห็นสื่อผสมนะคะ ผ่านภาพแสงสีเสียงนะคะ
จากนั้นก็จะปรากฏเป็นภาพ สามร้อยหกสิบ องศา ภาพ สาม มิติ วิดีโอ และแกลเลอรี่ภาพบนจอโทรศัพท์
เนื้อหาเกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจในหลวงราชการที่เก้า
ก็จะเป็นคลิปที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพร้อมคุณทองแดง
ซึ่งในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมในกรุงเทพและภาคกลาง
สามารถติดตามพบกับหนังสือพิมพ์พูดได้ฉบับนี้ที่ทุกแผงหนังสือ
ส่วนภาคเหนืออีสานและใต้จะได้พบกับสื่อประสมนี้ที่แผงหนังสือเช่นกัน
ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน